เหตุการณ์ก่อนหน้านี้แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับ
การค้นหาผู้เสียชีวิตตามสัญญาณชีพต่าง
ที่พอจะส่งสัญญาณมาให้นั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
ล่าสุดในวันนี้ผู้นำไต้หวันคนปัจจุบัน
และว่าที่ผู้นำคนใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ก็ไปร่วมการแสดงไว้อาลัยกับการจากไปของผู้เสียชีวิต

และภาพที่สร้างความสะเทือนใจมากที่สุดกับการพบเห็นนั่นก็คือ
ภาพของคู่รักที่เสียชีวิตกัน
ในขณะที่ทั้งคู่นั้นกำลังโอบกอดกันไว้ครับ
ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ทางตอนใต้ของไต้หวันนะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบสี่ คนแล้ว
หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยรื้อถอนซากอาคารส่วนใหญ่ออกไปหมดแล้วนะครับ
โดยสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง

หนึ่งในกรณีที่สร้างความสะเทือนใจให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็คือเป็นภาพของคู่รักชาวไต้หวันนะครับคุณผู้ชม
เสียชีวิตในท่าที่ผู้ชายนั้นใช้มือโอบฝ่ายหญิง
แล้วก็เอาตัวของเขาเองเนี่ยเป็นเกราะกำบังเอาไว้
หน่วยกู้ภัยต้องใช้ความพยายามในการที่จะแกะมือของ
ฝ่ายชายออกจากฝ่ายหญิงครับหลังจากที่พบศพของ
ทั้งสองในโลกโซเชียลนั้น โดยเฉพาะเพื่อนๆของทั้ง
คู่ก็ออกมาแสดงความเสียใจและชื่นชมความรักที่
ทั้งคู่มีต่อกันจนวาระสุดท้าย แล้วก็ยังมี
รายงานผู้สูญหายอีกประมาณ สามสิบ คนนะครับผ่าน
ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนายหมาอิงจิวประธานาธิบดี
ไต้หวันและนางสาวไฉอิงเหวินว่าที่ประธานาธิบดี
พร้อมกับญาติผู้เสียชีวิตซึ่งก็ส่วนใหญ่นั้น
เข้าร่วมแสดงความเสียใจและร่วมในพิธี
ไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ใน
ครั้งนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าแล้วก็
มีการนำรูปถ่ายของผู้เสียชีวิตทั้งหมดมา
วางเรียงในพิธีนะครับเพื่อให้ผู้เข้าร่วม
งานได้เคารพศพและมีพระสงฆ์เข้าร่วม
ประกอบพิธี นอกจากนี้ยังมีนักจิตวิทยา
ที่คอยรับฟังความรู้สึกของผู้สูญเสียและ
คอยให้คำปรึกษาด้วยนะครับ